คุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมไปดูความพร้อมนะครับ
เพราะว่าณขณะนี้เนี่ยนะครับก่อนที่เราจะได้เห็นพระเมรุมาตร
ที่ใช้ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ซึ่งเบื้องต้นคาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนกันยายนนี้
จำลองรูปแบบของพระเมรุมาตรที่แสดงถึงสถาปัตยกรรมอันงดงามและยิ่งใหญ่ของไทย
และสมพระเกียรติของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ติดตามพร้อมกันกับคุณทัศนัยโคตรทองครับ
ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ท้องสนามหลวงแห่งนี้ครับ
พื้นที่นี้ถูกใช้ในงานพระราชพิธีสำคัญสำคัญหลายพิธี
ตรงจุดนี้ถูกเรียกว่าทุ่งพระเมน
เนื่องจากว่าถูกใช้ในงานถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระเจ้าแผ่นดินและพระบรมวงศานุวงศ์รัชกาลต่างๆครับ
และในครั้งนี้ถูกใช้ในงานพระราชพิธี
ถวายพระเภิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทร

บริเวณพื้นที่ด้านหลังของผมทั้งหมดนี้
จะถูกจัดสร้างเป็นพระเมรุมาตร
ทรงบุษบกเก้ายอดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส
กว้างด้านละ หกสิบ เมตร สูง ห้าสิบ เมตร สี่สิบเก้า เซนติเมตร
หรือสูงเท่ากับตึกประมาณ สิบเจ็ด ชั้นครับ
ตรงกลางสูงนั้นจะเป็นบุษบกใหญ่
ยอดประสาทเจ็ดชั้นเชิงกรอน
รายล้อมไปด้วยบุษบกเล็กบริเวณมุมทั้งสี่ด้าน
ที่ถูกวางลดหลั่นกันลงมา
ให้ความรู้สึกถึงการถวายพระเกียรติยศอย่างสูงสุดครับ
พระเมรุมาตรนั้นจะมีทั้งหมดสี่ชั้น
บริเวณชั้นล่างสุดนั้นเป็นลานพื้นเรียกว่าอุตราวัด
เป็นลานพื้นมีไว้สำหรับการเดินเวียนไปทางซ้ายครับ
และบริเวณมุมทั้งสี่ด้านจะถูกสร้างเป็นสระอโนดาต
ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ทั้งห้าสาย
และจะมีสัตว์หิมพานต์น้อยใหญ่อย่างช้างม้าโคและสิงเฝ้าอยู่ครับ
ถัดขึ้นไปเป็นชั้นชาลาที่หนึ่ง

ชั้นชาลาที่สามมีบุษบกน้อยทั้งสี่เรียกว่าสร้าง
ซึ่งเป็นที่นั่งของพระสงฆ์ที่จะสวดพระอภิษฐรรม
ขณะประกอบพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
ความพิเศษของชั้นนี้ยังอยู่ที่ประติมากรรมการตกแต่ง
เพราะมีการตกแต่งลวดลายเทวดาชุมนุมรวมหนึ่งร้อยแปดองค์
และชั้นชาลาที่สี่เป็นที่ตั้งจิตกาธานประดิษฐานพระบรมศพ
ในหลวงรัชกาลที่เก้า นายก่อเกียรติทองผุดนายช่างศิลปกรรม
กรมศิลปากรผู้ออกแบบพระเมรุมาตรสถาปัตยกรรมอันสวยงาม
สมพระเกียรติที่สุดนี้เล่าว่า ได้แนวคิดการจัดวางยอด
มาจากพระมหาธาตุเจดีย์ภักดีประกาศ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
โดยบุษบกใหญ่ที่ตั้งอยู่กึ่งกลางเปรียบดังเขาพระสุเมน
หมายถึงศูนย์กลางของโลกหรือจักรวาล ตามคติความเชื่อแบบพราหมณ์
อันเป็นที่อยู่ของสิ่งมีวิญญาณในภพภูมิต่างๆ
และบรรดาองค์ถวยเทพบริเวณเชิงเขาพระสุเมน
เป็นที่ตั้งของป่าหิมพานต์มีสัตว์หิมพานต์น้อยใหญ่และสระอโนดาต
ส่วนบุษบกน้อยใหญ่ที่รายล้อมอยู่นั้น
เปรียบได้เหมือนเป็นทิวเขาทั้งเจ็ดที่รายรอบอยู่
เรียกว่าสัตตบริพันธ์คิรีนะครับ
พระองค์ทรงเปรียบเสมือนเป็นสมมุติเทพ
ที่สถิตอยู่บนเขาพระสุเมนที่จุติลงมายังโลกมนุษย์
เมื่อเสด็จสวรรคตก็ต้องมีการจัดงานพระราชพิธี
ส่งดวงพระวิญญาณกลับขึ้นไปสู่เขาพระสุเมนดังเดิมครับ
สำหรับสีที่ใช้ตกแต่งพระเมรุมาตรมีทั้งหมดห้าสีประกอบด้วย
สีทองเป็นสีประจำวันพระราชสมภพ
สีขาว คือธรรมแห่งการปกครอง
สีน้ำเงินแทนพระมหากษัตริย์
สีชมพู เสริมความมงคล
และสีเขียวหมายถึงทรงนำความอุดมสมบูรณ์มาสู่แผ่นดินไทย
ปลูกสร้างประกอบพระเมรุมาตรจะประกอบไปด้วย
พระที่นั่งทรงธรรมบริเวณด้านหน้าหนึ่งองค์ครับ
และมีสาราลูกขุนอยู่ทั้งฝั่งซ้ายและขวาทั้งหมดหกหลัง
รวมทั้งทัพเกษตรและทีมอยู่ทั้งสองฝั่งเช่นเดียวกันครับ
พระเมรุมาตรและสิ่งปลูกสร้างประกอบพระเมรุมาตร
ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทั้งหมดนี้
เป็นสถาปัตยกรรมแห่งแผ่นดินสยามที่มีความยิ่งใหญ่
บนพื้นที่ สี่สิบ ไร่ของท้องสนามหลวงแห่งนี้ครับ
มีความวิจิตรงดงามมากที่สุด
ซึ่งคณะกรรมการฝ่ายจัดสร้างพระเมรุมาตร
สิ่งปลูกสร้างประกอบพระเมรุมาตรและบุรณปฏิสังขรณ์ราชรถและพยานมาตร
คาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จทั้งหมดเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ